ทุกผู้ชมครับที่ชัยภูมินะครับมีวัดแห่งหนึ่งนะฮะ
เจ้าวาดท่านก็รักสัตว์ อ่าก็ไปขอจระเข้มาเลี้ยงเอาไว้ ค่ะ ค่ะ
มันหลุดออกจากบ่อมา อยู่ในพื้นที่วัดนี่แหละนะฮะโอ้โหตัวใหญ่ด้วยค่ะ
โอ้โหสามเมตรกว่านะน้ำหนักนี่เป็นร้อยกิโลกรัมนะครับ
ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันจับนะฮะ
โอ้โหไม่ใช่ตัวเล็กค่ะแล้วจราเข้
สะบัดทีฟาดหางทีใช่พระที่วัดบอกเอาไม่อยู่โยก
ต้องให้โยมมาช่วยหน่อยนี่ครับทุกผู้ชมครับ กู้ภัย
แล้วก็ชาวบ้านต้องมาช่วยกันนะฮะจับจราเข้ตัวนี้นะครับ
เป็นตัวเมียนะในวัดบ้านลี่ที่ตะบนละหารอำเภอจตุรัส
จังหวัดชายภูมินะครับมันหลุดออกมาจากบ่อเลี้ยงของวัดนั่นแหละ
นะแล้วมันก็ โอ้โหเดินไปเดินมา
มันก็อาจจะไม่รู้มันจะไปไหนนะ หลุดมาจากบ่อเลี้ยง
เนี่ยหลวงพี่หลวงพ่อต้องมาช่วยกันลุ้นหมดนะฮะกว่าจะจับได้นะครับ
คือมันอยู่ในสาราวัดนะครับห่างจากบ่อเลี้ยงสักห้าสิบเมตรนะฮะ
นายวราริส พร้อมสันเทียนะซึ่งเป็นนักจัดการงานเทศกิจของพื้นที่
แล้วก็เชี่ยวชาญในการจับจราเข้เนี่ยก็มาไล่ต้อนนะเอาเข้ามุมก่อนนะ
แล้วเอาเชือกมาคล้องมัดปากเอาเชือกมัดขามัดหาง
ใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมง ก็สามารถจับได้ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ ค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นรถกระบะไปไว้ที่บ่อเลี้ยงของเอกชนที่เขามีความมั่นคงแข็งแรง
เนื่องจากก่อนหน้านี้มันอยู่ในบ่อเลี้ยงของวัดนะครับ มีนายสงัดเติมพันธ์ผู้ใหญ่บ้านลี่หมู่เก้า
บอกว่าเดิมทีเนี่ย อดีตเจ้าวาดวัดบ้านลี่เนี่ยท่านรักสัตว์นะเป็นอดีตเจ้าวาดนะ
เขาก็ไปขอจราเข้จากโยมมานะครับตอนนั้นยังเป็นลูกจราเข้
เอามาเลี้ยงในบ่อของวัด ก็เลี้ยงอยู่เจ็ดปีกว่านะครับ
แล้วใกล้ใกล้กันเนี่ยมันจะมีคอกเลี้ยงหมูป่ากับเลี้ยงนกนะ
แล้วก็สัตว์ป่าที่บาดเจ็บที่ญาติโยมเนี่ยเขาเอามาให้วัดเนี่ยช่วยดูแลอยู่นะครับ
มันก็เลยอยู่ปนปนกันหลายอย่างนะครับ
จราเข้ที่เลี้ยงเอาไว้ตัวนี้ยืนยันว่าไม่ดุร้ายเชื่องคุ้นเคยกับคนเป็นอย่างดี
แต่แต่ตอนนั้นมันอยู่ในบ่อเนี่ยแต่ตอนนี้มันขึ้นมาตรงนี้เนี่ย
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
ค่ะแต่กู้ภัยกู้ชีพหรือว่าเจ้าหน้าที่หลายคนก็บอกนะคะว่า
ไม่ได้หมายความว่าจราเข้ที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยจะเชื่องนะคะ
สัญชาติยานจราเข้ค่ะ
ใช่ยังไงก็มีสัญชาติยานดุร้ายอยู่แล้ว
ไว้ใจไม่ได้ครับ อย่าไว้ใจ
ก็เลยเอาจากวัดเนี่ยไปให้ทางบ่อเลี้ยงของเอกชนก็ช่วยดูแลไปก่อนนะฮะ
เนื่องจากอดีตเจ้าวาดที่ท่านขอจราเข้ตัวนี้มาตอนที่ตัวเล็กอะ

ตอนนี้ พระที่วัดเนี่ยหรือว่าชาวโบ้งชาวบ้านบอกไม่ไม่ไหว

ค่ะก็ดีกว่าค่ะถ้าดูแลต่อเองก็ไม่รู้จะหลุดออกมาอีกเมื่อไหร่